ข่าวแรกวันนี้ค่ะมาเริ่มต้นกันที่ข่าวดีต้อนรับวงการบันเทิง
สำหรับการตัดริปปิ้นต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงนะคะ
อย่างหนุ่มมิคบรมวุฒิและสาวเบ้นพรชิตา
ที่ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
วงการบันเทิงได้ต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดง
อย่างเป็นทางการไปเมื่อเวลาประมาณหกนาฬิกาของวันนี้นะคะ
หลังนักแสดงสาวมากฝีมือเบ้นพรชิตา

ด้วยน้ำหนักตัวแรกคลอด สามพันสามร้อย กรัม
สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกค่ะ
งานนี้นะคะคนที่หน้าบานสุดเห็นจะเป็นคุณพ่อมิ๊ก

วินาทีที่ได้เปลี่ยนสถานะเป็นคุณพ่อ

และคำอวยพรที่ส่งมาให้ครอบครัว
ฮิรัญญถิติอีกด้วยค่ะ
แสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกครั้ง
ขอให้น้องปริมเลี้ยงง่ายโตไว